คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุหน่อยค่ะโอ้โหอุบัติเหตุนี้
เอาจริงนะคือเกิดเหตุแล้วรถชนก็ว่าแย่แล้วเวลารถชนกันมีผู้บาดเจ็บติดคาอยู่ภายในรถ
อุบัติเหตุนี้กลายเป็นว่าไฟลุกท่วม แล้วนาทีตอนเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดคาอยู่ในรถ
มันต้องลุ้นกันทุกนาทีนะคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ
ไฟลุกท่วมอย่างนั้นน่ะแล้วเนี่ยมันก็ต้องกลัวสิเออมันจะระเบิดตุ้มตามอะไรกันขึ้นมาไหม
นะคะแล้วคนขับก็ติดอยู่ข้างในอีกต่างหาก
คือตำรวจทางหลวงอำเภอนาดีแล้วก็มีอาสาหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งไทยนะคะ
เขาประสานรถน้ำดับเพลิงแล้วก็นอกจากจะไปดับไฟแล้วยังต้องไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถ
เพราะรถเนี่ยพังยับเยินอย่างที่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเห็นแล้วเป็นรถใหญ่
เป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกมันสำปะหลังมาละค่ะพลิกคว่ำไปชนอัดติดกับแนวกั้นคอนกรีตกั้นถนนตรงนั้น
และไปชนเข้ากับรถกระบะด้วยคนขับรถพ่วงเนี่ยชื่อนายสมนึกอานประโคนอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
คุณผู้ชมดูนาทีตอนช่วยเหลือมันทุลักทุเลจริงนะคะเพราะว่าเขาถูกอัดติดอยู่ในนั้น
พี่ปอแต่อย่าลืมนะไฟมันไหม้ด้วยนะใช่ไหมทีนี้เขาบอกว่าคืออาการเนี่ยดูแล้วเบื้องต้นสาหัสแน่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ฉีดน้ำนะคะคือกู้ภัยเขาก็ต้องฉีดน้ำเอาไว้ไม่ให้ไฟมันลุกเพิ่ม
ช่วยเหลือคนขับออกมาต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างเอาร่างคนขับออกจากตัวรถ
สุดท้ายรอดตายราวปฏิหารจากการถูกไฟคลอกอะเนี่ยที่เกิดเหตุนะคะอยู่ในแถวโค้งศาลเจ้าพ่อปู่โทน
ตรงนี้มันเป็นทางโค้งลงเขาแล้วมันเป็นจังหวะแบบหักศอกลาดชัน
ตรงนี้คือถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรีค่ะ อยู่ที่อำเภอนาดีปราจีนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองแล้วคุณผู้ชมดูบนพื้นถนนนะ
เพราะรถบรรทุกเขาบรรทุกปูนมาเต็มคันรถ
แล้วส่วนคนขับกระบะล่ะคะ คนขับกระบะทราบชื่อคือนายอนุสรณ์ยิ้มละไมอายุ สามสิบสี่ ปี
เขาเล่าแบบนี้ว่าตัวพี่เขาเนี่ยเขามากับครอบครัวมากันสามคน
ก็มีอีกสองคนนั่นแหละค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
ขับรถมาจากนี่เลยโคราชจะไปไหนไปชนบุรี
มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเห็นรถบรรทุกพ่วงอันนี้เจ้าตัวเล่านะ
รถบรรทุกพ่วงลงเขามาอย่างเร็วมากตัวเขาจะหลบอะแต่มันหลบไม่ทัน
สุดท้ายโดนรถยี่สิบสองล้อเนี่ยชนกระเด็นแล้วรถเขาข้ามเลนไปอีกฝั่งนึง
สุดท้ายเกิดไฟลุกไหม้โชคดีเขาบอกว่าประตูอีกข้างมันเปิดได้
รีบหนีออกมาจากตัวรถได้อย่างปลอดภัย
ฟังเสียงคนประสบเหตุคนนี้หน่อยค่ะ
ลงมาจากโคราชแล้วก็ลงเขามาเรื่อย
ผมก็หนีเขามาเรื่อยเขามาเร็วมากเลยครับ
แล้วผมก็หลบให้เขาแซงซ้ายไปผมหลบมาขวา
แล้วเขาก็คว่ำใส่ผมตรงโค้งนี้เลยครับ

แล้วก็เขาบอกว่าทางฉุกเฉินเนี่ยจะมีไว้สำหรับรถบรรทุก
ที่มักจะมีปัญหาเรื่องระบบเบรกค่ะ
ที่เขาจะวิ่งขึ้นเพื่อลดการสูญเสียใช้การอะไรไม่ได้
อุบัติเหตุครั้งนี้คาดว่าอาจจะเกิดจากอะไร
เบรกของรถพ่วงนะคะคือมันอาจจะมีปัญหา
คนขับควบคุมรถไม่ได้แล้วไปประกอบกับว่า
มันเป็นทางลงลาดชันและเป็นโค้งหักศอกด้วย